อันนี้เราย้อนไปดูกันบ้างนะครับกับบรรยากาศ
สีสันให้กับบรรดาแฟนฟุตบอล
แล้วก็เหล่าบรรดาโอตะที่ชื่นชอบฟุตบอล
หรือไม่ชอบบอลก็ตามนะครับ

ด้วยนะครับในซิงเกิลที่สามแล้วก็เปิดตัวเพลงหลักในซิงเกิลที่สาม
ก็คือโชนิจินะครับที่แปลเป็นภาษาไทยว่าวันแรกนะครับ
เป็นครั้งแรกในไทยครับที่โชว์เพลงนี้เป็นที่แรกก่อนคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ก็มีแฟนคลับติดตามมาเหมือนกันครับเหล่าบรรดาโอตานะครับ
พอจะเห็นกันในกล้องถ่ายละสดบ้างนะครับ แล้วก็มีการเล่นเพลงยอดนิยมที่หลายคนรู้จักกันดี
ก็คือคุกกี้เสี่ยงทายด้วยนะครับ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาเจอมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบ

ได้ให้สื่อมวลชนนะครับได้สัมภาษณ์
ในห้องแถลงข่าวต่อจากคู่แรกนะครับ
ซึ่งน้องปันนะครับปาสิกรติยกร
หนึ่งในสมาชิกที่ มีการศึกษาข้อมูลของทีมไทย

ก็บอกว่าขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย

ที่เป็นการให้กำลังใจรุ่นพวกพี่ๆนักแข่งค่ะ

ก็ขึ้นมานั่งเชียร์ทีมไทยกันต่อนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะคงได้เห็นนะครับ

มาชมเกมการแข่งขันในรอบชิงนะครับ

เดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้ติดตามกันในช่วงของข่าวเที่ยงนะครับ